คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสระบุรีกันก่อน
พาคุณผู้ชมไปกลางแยกเลยนะ
ที่ท้องถนนนั่นแหละมีเรื่องระทึกจู่ค่ะ

เจอแม่ลูกคู่นึงกระโดดมาขวางหน้ารถเขาไม่พอ

มันผัวเมียกันเหรอ

เขามี เขาตีหนูหนูไม่อยากไปเขาตีหนูตลอดเลย เขาตีหนูพี่ เขาตีหนูหนูไม่ไปกับเขา ใจเย็น

หนู เตะหนูไม่ไปแล้ว มัน มันเป็นเรื่องครอบ

มาไม่มันน่ากลัวมากเอาจริงนะดูเด็กก็เล็กมาก
แล้วแม่ก็เดินจูงมือลูกแล้วเด็กก็ร้องอย่างเดียวเลยอะ
คือลูกก็ร้องไม่หยุดแม่ก็แบบว่าบอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เพราะว่าไม่กลับไปแล้วฉันโดนตีมา
นี่คือเป็นเหตุการณ์ขณะที่รถของพลเมืองดีขับผ่านมาค่ะ
ที่พื้นที่อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรี
สองแม่ลูกกระโดดมาขวางหน้ารถแบบนี้
แล้วกลางค่ำกลางคืนคุณผู้ชมแล้วร้องไห้กัน
บอกว่าถูกสามีทำร้ายพลเมืองดีอยากจะช่วยนะ
แต่ก็กล้ากลัวอันนี้เราเข้าใจ
ถามหญิงสาวก่อนเพื่อความแน่ใจฝ่ายชายมีอาวุธปืนเปล่า
แล้วทำไมถึงไม่แจ้งตำรวจนะฮะตัวแม่เนี่ยเขาตอบกลับมาว่า
ตำรวจไม่รับแจ้งอันนี้เธอกล่าวอ้างแบบนี้นะ
พลเมืองดีก็เลยอาสาจะไปส่งที่สถานีตำรวจเองค่ะ
ขณะเดียวกันนั้นสามีเขาก็มาเหมือนกัน
ลงมาตามพยายามจะกระชากตัวผู้หญิงคนนี้
ให้ขึ้นรถกลับไปค่ะแต่ฝ่ายผู้หญิงคนนี้ยืนกรานว่า
ฉันไม่กลับไปกับสามีเด็ดขาด
เพราะว่ากลับไปก็โดนตบโดนตีนแน่ค่ะ
พลเมืองดีก็เลยตัดสินใจรับแม่ลูกคู่นี้ขึ้นมาบนรถ
พลเมืองดีถามเด็กว่าผู้ชายคนเมื่อตะกี้
ใช่พ่อหนูหรือเปล่าเด็กก็สายหัวแงกเลย
บอกว่าไม่ใช่นะฮะส่วนแม่เด็กเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ย
มีปากเสียงกันเล็กน้อยก็โดนลงไม้ลงมือ
เป็นกระสอบซ้ายให้เขาเป็นประจำ
ทีมข่าวไปสอบถามว่าที่ร้อยตรีหญิงนัชยาค่ะ
แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีประสบลาบทองอินนะฮะพลเมืองดีที่ช่วยเหลือ
ทั้งสองเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

มีชายหญิงคู่นึงยืนทะเลาะกันแล้วก็มีเด็กอยู่ด้วย
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงเอาตัวเองวิ่งมากระโดดขวางรถของเธอไว้

แต่ว่าผู้หญิงคนดังกล่าวแล้วก็เด็กหญิงเนี่ยนะเอาแต่ร้องห่มร้องไห้

แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานตามหาญาติต่อไปค่ะ
จนมีรถพ่วงเขาเขาผ่านมาพ่อหนูก็เลยเรียกให้เขาจอด
พ่อก็เลยบอกว่าจอดหน่อยจอดหน่อยช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
จนพ่อเดินลงไป แล้วก็บอกให้เขาอะขวางขวางรถกระบะไว้ให้หน่อย
เพราะว่าหนูจะพาเด็กกับผู้หญิงไปที่โรงพัก
เพราะว่าถ้าไม่จอดขวางเขาอาจจะชนรถเราก็ได้
เราไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเสพยาหรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องเซฟตัวเอง
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมสรุปว่าไง
ไปสอบถามตำรวจสพนแคร์บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยที่มาขอร้องขอให้เขาช่วยเมื่อคืนนี้นะ

แล้วก็บอกว่าขอแค่นอนพักที่โรงพัก
แต่พอช่วงเช้าสว่างมาปุ๊บแม่และลูกหายไปแล้วทั้งคู่

ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เป็นยังไงนะฮะ